สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐ
ติดตามเรื่องราวข่าวสารในวงการบันเทิงที่แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
วันนี้นะคะจะเจอกับเรือนขวัญคุณวงแล้วก็คุณพลอยพิมรจิตค่ะ ใช่แล้วค่ะ
พร้อมกับประเด็นข่าวแซ่บเพียบเลยนะคะมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก
สำหรับนางร้ายหน้าสวยเนยโชติกาแต่งงานไปก็แล้วนะคะกับสามีหนุ่มหล่อหนุ่มอาร์มนั่นเอง
ฉามากบอกเลย สุดเลยนะคะแต่ว่างานนี้หลายคนก็รอลุ้นว่า
เอ๊ะเมื่อไหร่จะมีทายาทกันสักทีหนึ่งซึ่งสาวเนยเธอบอกว่าปีนี้ยังไม่แต่ปีหน้ามีแน่นอนค่ะ
นี่แหละแต่เธอเป็นคนเชื่อเรื่องของดวงไงคุณ
ก็เลยยังไม่ยังไม่มีพร้อมปีนี้แน่นอน หลังจากที่จูงมือแฟนหนุ่มอาร์มจันซิริเข้าพิธีวิวาไปเมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา
นางร้ายหน้าสวยเนยโชติกาก็ไม่พลาดที่จะมาอัปเดตชีวิตคู่พร้อมกับเผยถึงแพลนการมีทายาทคนแรก
ว่าตอนนี้เธอยังอยากสนุกกับการท่องเที่ยวกันแบบสองต่อสองแม้สามีหนุ่มจะอ้อนวอนให้รีบเปิดอู่มีทายาทก็ตาม
แต่เจ้าตัวก็ยังขอเลื่อนไปช่วงเดือนมีนาคมปีหกศูนย์

จะได้คลอดในปีถัดไปเนื่องจากได้เช็คดวงชะตาว่าจะเป็นผลดีต่อครอบครัว
ซึ่งทางผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้กดดันอะไร
ก่อนจะแง้มว่าเตรียมบินลัดฟ้าไปฮานีมูลที่เยอรมันแล้วจ้า
เนยอยากปล่อยปีหน้าค่ะจริงแล้วอะ
แต่ว่ากำลังพี่อาร์มก็บอกไปปล่อยไปก่อนมันไม่ได้ติดง่ายหรอก
ตะล่อมไปอีกทุกคนก็ไม่ได้กดดันขนาดนั้น
คืออยากมีแต่ก็ไม่ได้คิดว่าแบบเฮ้ยต้องมีต้องมี
จะมีไปฮันนีมูนกันช่วงพฤศจิค่ะไปพฤศจิ

พี่อาร์มก็จะไปขับรถเล่นกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
กะว่าจะเป็นมีนาเป็นต้นไปค่ะ
เพื่อที่ลูกจะได้คลอดปีหกหกหนึ่งไหมคะ

ก็เป็นไปตามเลิกที่เราได้ดูไว้แล้ว
เรื่องแบบนี้เนี่ยดาราหลายคนเขาถือ
อย่างพี่หนุ่มกัญชัยกับคุณเมปณิดาอย่างนี้

ไม่มีงานแต่งแต่ว่ามีการจดทะเบียนสมรสไป

ปีหกสิบจะมาจะมีจริงหรือเปล่านะ
สำหรับทายาทของสาวเนยโชติกา อิจฉามากเลยไปขับรถเล่นที่เยอรมันแต่เราล่ะอยู่วิภาวดีค่ะ ปีนี้สงสัยคงขับเรือเล่นกันไปก่อนนะคะ ไกลสุดก็บางกระเจ้า